ไทยรัฐจอบประเด็นเรายังคงติดตาม
แล้วก็เกาะติดกรณีอื้อเฉาเรื่องของ
ล้านบัญชีที่รั่วไหลออกไปนะครับ
ทางสหรัฐก็กังวลว่าข้อมูลเหล่านี้

วันนี้มีความเคลื่อนไหวและความคืบหน้าอย่างไรบ้าง
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ We didn't take a broad enough.
Responsibility, and that was a big mistake. And it was my mistake, and I'm sorry. I started Facebook, I run it, and I'm responsible for what happens here. นี่คือคำขอโทษอีกครั้ง
อาจดูเป็นทางการกว่าครั้งก่อน

กรรมาธิการวุฒิสภาสหรัฐ

รั่วไหล แปดสิบเจ็ด ล้านบัญชี
ตลอดเวลาราว ห้า ชั่วโมง

ก่อตั้งเฟซบุ๊กยอมรับว่า

และอินเทอร์เน็ต และมันเป็นเหมือนการ
แข่งขันทางอาวุธที่ เฟซบุ๊ก
ต้องลงทุนเพื่อปกป้องการหาประโยชน์

เพื่อหาข้อเท็จจริงต่อสิ่งที่เกิดขึ้น

ปิด สี่ร้อยเจ็ดสิบ บัญชีที่นำเสนอ
ข่าวลวง โดยทั้งหมดเชื่อมโยง
หน่วยงานซึ่งรัสเซียอยู่เบื้องหลัง

ความผิดพลาดจากการเลือกตั้งสหรัฐ
โดยตั้งเป้าหมายต่อจากนี้ว่า

จะต้องปกป้องการเลือกตั้งอื่น
ที่จะเกิดขึ้นในทุกมุมโลก

ท่าทีของเฟซบุ๊กในการรับมือวิกฤต
รวมทั้งการตอบข้อสักถามของซักเคอร์เบิร์กจะทำได้ดี
แต่ก็มีบางคนที่ไม่เห็นด้วย
และที่เห็นอยู่นี้คือการประท้วงด้านนอกอาคารรัฐสภาของสาวรัฐ
หุ่นรูปมาร์คซักเคอร์เบิร์กขนาดเท่าตัวจริง หนึ่งร้อย ตัว

เป็นสัญลักษณ์แห่งความไม่พอใจ
กลุ่มผู้จัดกิจกรรมต้องการสื่อว่า

ภารกิจของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กที่ต้องตอบข้อซักถามเช่นนี้ยังไม่จบ
เพราะเขายังมีนัดหมายตอบคำถามต่อกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎร
สหรัฐอีกรอบในตอนนี้